บางคนเนี่ยคือมันอดใจไม่ได้จริงนะมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในระยะกักตัว
เฝ้าระวังเรื่องโควิดนะฮะอยู่ในสถานที่กักตัวค่ะ
นี่ตรงนี้ค่ะ มีคนไปส่งจริงแล้วสุดท้ายตำรวจจับกุมตัวได้นะคะ มีคนไปส่งด้วยเหรอ
เป็นตำรวจสภเมืองตรังค่ะเขารับแจ้งเหตุบอกว่า
จากเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดงเนี่ยที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำอยู่หน้าประตูทางเข้าล็อบบี้
โรงแรมวัฒนาพักตรงนี้เนี่ยนะคะซึ่งเป็นสถานที่กักตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูงของโควิด สิบเก้า
ของจังหวัดตรังคือตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งมาว่ามีคนลักลอบ
นำน้ำต้มใบกระท่อมเนี่ยมาฝากส่งต่อให้กับคนที่กักตัวอยู่ข้างใน
นั่นไงสามขวดนั่นน่ะนั่นคือน้ำต้มใบกระท่อมนะคะ
พอไปถึงค่ะเจ้าหน้าที่ไปพบกล่องกระดาษก่อนเลย
แล้วในกล่องกระดาษมีอะไรมีขวดน้ำอัดลม
แล้วในขวดน้ำอัดลมมีอะไรมีน้ำต้มใบกระท่อมแบบนี้นะคะ
ความจุสักประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อขวด สาม ขวดด้วยกันค่ะ
แล้วก็มีการเขียนระบุไว้เลยนะจ่าหน้าเลย
ฝากถึง นายดิสกรสงวนนามสกุล
ห้องหกสองหนึ่งพร้อมกับหมายเลขโทรศัพท์นะคะ
เบื้องต้นทราบว่ามีชายวัยรุ่นขับรถกระบะไม่ทราบทะเบียน
ลักษณะคือเป็นรถส่งของถือกล่องนี่แหละ
ถือกล่องนี้มายื่นให้กับเจ้าหน้าที่อศที่เขาเฝ้าบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมวัฒนาปาร์คเนี่ยนะคะ
เพื่อฝากให้กับคนที่กักตัวอยู่ข้างในระบุชื่อนามสกุลเลขที่ห้องพักหมายเลขโทรศัพท์
เสร็จสับง่ายเลยคราวนี้นะคะ
จากนั้นค่ะอศเขาก็ไปส่งให้เลยไหมเขาไม่ส่งให้เลยนะ
เขาทำตามกระบวนการตามระเบียบของจังหวัด
คือก็ต้องมีการตรวจสอบก่อนว่าในกล่องรังนั้นในกล่องรังเนี่ยคืออะไร
สุดท้ายแล้วไปตรวจสอบนั่นคือน้ำต้มใบกระท่อมนะคะ

ชายหนุ่มคนนี้ก็เคยเอาน้ำต้มใบกระท่อมมาส่งให้กับคนในโรงแรมนี้แล้วด้วย

เจ้าหน้าที่จับไม่ได้ไล่ไม่ทันนะคะแต่คราวนี้ไม่รอดค่ะ
สุดท้ายก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
แล้วก็ตำรวจเองอยู่ระหว่างการประสานทางโรงแรม
เพื่อขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
คนรับเนี่ยระบุชื่อนามสกุลถูกไหม
คนส่งเนี่ยกล้องวงจรปิดก็จับได้
คุณพี่ต้นพี่ปุ้ย ผมโดนคุณผู้ชมดุเลยอะไรครับ

นี่ไม่มีค่ะเมื่อวานทั้งอำเภอได้ฉีดสามร้อยคน
ที่เหลือให้รอแบบไม่มีคำตอบอย่าโลกสวยค่ะ
คือที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยผมยกตัวอย่างตามที่ทางรัฐบาลเขาบอกว่า
ไม่ต้องห่วงมันมีมาทยอยมา
ที่ผมบอกว่าผมโลกสวยนะคือผมพยายามจะคิดแบบเขา

เนี่ยฮะไม่ใช่ว่าผมไปเข้าข้างเขาหรืออะไรนะ

แต่นี่นี่คุณผู้ชมถามมา
คือถ้าสมมุติตัวแทนรัฐบาลท่านได้ดูไลฟ์ของไทยรัฐทีวีอยู่นะ
ท่านเข้ามาดูความรู้สึกของคนที่เขารอวัคซีนเนี่ย

พอดูปุ๊บท่านจะรู้สึกยันเส้นประสาทเลย